ตำรวจทางหลวงจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดนครราชสีมา พร้อมชมรมฮักเขาใหญ่ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสามีแล้วแบ่งปัน
เลี้ยงอาหารให้กับเด็กนักเรียนพิการทางสายตา โรงเรียนสอนคนตาบอดมกุฎคีรีวัน อำเภอปากช่อง
ส่วนเด็กได้เล่นดนตรีร้องเพลงเพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าหน้าที่
ตำรวจทางหลวงนครราชศรีมากล่าวว่าได้ร่วมกันจัดกิจกรรมช่วยเหลือเช่นนี้ทุกปี
เพื่อให้กำลังใจน้องรวมถึงผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสทางสังคม
โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาระดับสูง
เช่นผู้ช่วยผบตรผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและผู้บังคับการตำรวจทางหลวง